ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ย
เราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
คุณตาอายุเจ็ดสิบปีท่านหนึ่ง

ต้องมาเสียชีวิตเพราะว่าถูกเด็กหนุ่มแถวบ้านเนี่ย
ใช้ไม้ฟาดแล้วก็แทงจนเสียชีวิต
คือถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิด
ในช่วงเกิดเหตุเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย

คุณตาท่านไม่ได้ผิดอะไรเลยนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมนี่ ค่ะ
นี่คนก่อเหตุนะ นี่เป็นผู้ต้องหา ใช่ค่ะ
ขี่จักรยานผ่านหน้าบ้านคุณตา
นี่นะฮะ แล้วสักพักนึงเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมีภาพของสุนัขตัวหนึ่ง
ที่คุณตาเขาเลี้ยงไว้ในบ้านหลังนี้

แล้วคนที่ขี่จักรยานผ่านไปเนี่ย
เห็นว่าอุ๊ยหมาน่ารักจังเลย
เดินตามหมามาเอ้าบ้านหลังนี้

ปกติเราจะเดินเข้าบ้านเขาไหม

ผู้ชายคนนี้บอกว่าอยากเล่นกับหมานะฮะ
นี่เป็นผู้ต้องหานะฆ่าคนตายนะฮะ

เจ้าของบ้านคือคุณตาวัยเจ็ดสิบปีนะครับท่านผู้ชมครับ

เดี๋ยวจะเห็นว่าสุนัขมันวิ่งออกมาอีก

ผู้ชายคนนี้ก็เดินตามออกมาอีก
แล้วจะเห็นคุณตา เดินออกมา

ตะโกนต่อว่าด่าทอเด็กหนุ่มคนนั้น
ว่าเข้ามาในบ้านตาได้ยังไง
มาขโมยของขโมยของอะไรหรือเปล่า
คือคุณตายุเจ็ดสิบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

จนพ้นกล้องวงจรปิดของบ้านหลังเนี้ย
คุณตาก็เดินไม่ค่อยจะไหวนะคะจริงแล้ว
โอ้โหเจ็ดสิบแล้วคุณเขียนมาสอนคนก่อเหตุนี่อายุยี่สิบเอ็ด
คือตาเนี่ยเดินพ้นกล้องไปเลยนะฮะ

ใช้ไม้ฟาดแล้วก็แทงจนเสียชีวิต

เหมือนกับตาเนี่ยเดินตามไปแล้วก็ไปต่อว่าว่าเออเข้ามาบ้านตาได้ยังไง
มาขโมยของหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนสะครู
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดสพสุวรรณภูมิเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบแล้วก็ได้กล้องวงจรปิดนี้มา ค่ะ
แล้วก็ไปไล่จับกลุ่มคนก่อเหตุจนได้ คือตอนที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
ก็คือในหงสุดาเดชวัยเจ็ดสิบปีหรือว่าคุณตาหงเจ้าของบ้านหลังนี้
พบเป็นศพถูกแทงเสียชีวิตอยู่นะครับอยู่ที่ทุ่งนาห่างจากบ้านแค่หนึ่งร้อยเมตร
สภาพศพของคุณตาหง ถูกแทงเข้าใต้รักแร้ข้างขวาหนึ่งแผล
หัวไหล่ซ้ายหนึ่งแผลต้นคออีกหนึ่งแผล
แล้วมีร่องรอยลักษณะถูกฟาดถูกตีเข้าที่ศีรษะอีกหนึ่งแผล
ชาวบ้านไปเจอคุณตาหงเนี่ยเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่ทุ่งนาห่างจากบ้านร้อยเมตร
ก็เลยแจ้งกู้ภัยกับตำรวจให้มาตรวจสอบ ชุดสืบสวนสพสุวรรณภูมิ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าคุณตาที่เสียชีวิตเนี่ย
แกเดินออกจากบ้านตามผู้ชายคนนี้ไป นี่นะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ
ก็เลยไปไล่จับกลุ่มตัวเพราะว่าเป็นเด็กหนุ่มที่อยู่แถวบ้านนั่นแหละ
นายอัครเดชภูมิพงศ์อายุยี่สิบเอ็ดปีนี่ฮะคนนี้ฮะ
ไปจับได้พร้อมกับจักรยานที่ขี่ไปเมื่อวานนี้ตอนเย็น
จากนั้นก็คุมตัวไปที่โรงพักนี่จักรยานคันนี้เห็นไหม
เห็นหมาเขาเล่นอยู่หน้าบ้านจอดจักรยานเล่นกับหมาแล้วก็เดินตามหมาเขาเข้าไป
นี่ฮะ จากนั้นก็พาตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
เพราะว่านายอัครเดชเนี่ยเขาก็ยอมรับสารภาพ
นี่ฮะบอกว่าเข้าไปก่อเหตุจริงนี่คือหน้าบ้านของคุณตาหงนะฮะ
แล้วก็จุดเกิดเหตุ ที่ใช้ไม้ฟาดแล้วก็มีดแทงคุณตาหงจนเสียชีวิตที่กลางทุ่งนาห่างจากบ้านร้อยเมตร
นายอัครเดชเนี่ยสารภาพว่าอย่างนี้
ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
บอกว่าตอนนั้นขี่จักรยานผ่านหน้าบ้านของคุณตาหง
เห็นสุนัขสีขาวตัวหนึ่งอยู่แถวถนนเนี่ยมันน่ารักดี
ก็จอดจักรยานแล้วก็เล่นด้วย ทีนี้ไอ้หมาตัวนี้เนี่ยมันวิ่งกลับเข้าไปในบ้านหลังนั้น
ก็เดินตามไปนะ แล้วก็เปิดประตูรั้วเขาเข้าไปเห็นแง้มอยู่
แล้วก็ไปเล่นกับหมาอยู่ข้างบ้านนะข้างตัวบ้านที่อยู่ด้านใน
สักพักหนึ่งหมามันวิ่งออกมาหน้าบ้านอีก
นายอัครเดชบอกว่าผมก็เดินตามหมาออกมาแล้วก็ปิดประตูรั้วหน้าบ้านให้
จากนั้นเนี่ยผมก็ไปเอาจักรยานที่พ้นกล้องไปแล้วนะ
เขาบอกเขาก็ไปจูงจักรยานเขาแล้วเขาก็หยอกล้อเดินเล่นกับสุนัขไปเรื่อย
แต่คุณตาหงเนี่ยเดินตามมาแล้วมาต่อว่าด่าทอเขา หาว่าเข้าไปขโมยของ
นายอัครเดชอ้างว่าตอนนั้นก็ปฏิเสธไปแล้วแล้วก็ยืนยันไปแล้วว่าไม่ได้เข้าไปขโมยของ
ผมเข้าไปเล่นกับหมา แต่คุณตาเดชยังเดินตามมาต่อว่าจนถึงทุ่งนา
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง สุดท้ายบันดาลโทสะใช้ท่อนไม้ที่ตกอยู่ที่แถวนั้น
หยิบขึ้นมาแล้วก็ตีที่ศีรษะของคุณตาหงไปครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้มีดทำครัวที่พกมาด้วยเนี่ยแทงซ้ำ
จนคุณตาเนี่ยล้มลงนะ แล้วก็จมกองเลือดเสียชีวิต ส่วนตัวเองเนี่ยก็ไปล้างตัวในสระน้ำของวัดที่อยู่แถวนั้น
คือเจ้าอาวาสตอนนั้นเนี่ยเจอพอดีนะฮะ นายอัครเดชบอกว่าเจ้าอาวาสเห็นบอกว่าอุ้ยทำไมมีคราบเลือดเต็มตัวไปทำอะไรมา ตอนนั้นก็เลยบอกว่าอ๋อผมไปฆ่าไก่มา ค่ะ
แล้วก็ล้างตัวเสร็จก็กลับมาอยู่ที่บ้านสุดท้ายตำรวจก็ตามมาควบคุมตัว
ร้ายเราไหม ไม่ได้ทำร้าย แล้วมือที่ที่บาดแผลเราเห็นที่มือยกมือขึ้นนี่มือเห็นไหมบาดแผลนี่เกิดจากอะไร ไม่ครับ ครับ เกิดจากมีดบาดครับ เกิดจากมีดบาดมีดที่เราเอาไปทำร้ายคนตายใช่ไหม มีดมีดเล่มนั้นใช่ไหม ถูกต้องนะ ได้ต่อสู้ ใช่ครับ ใช่ ครับ
จะชั่วไปอย่างนี้ครับ

นี่ฮะ บอกว่าบันดาลโทษะใช้ไม้ฟาดตาไปทีนึงแล้วนะ ฟาดที่ศีรษะนะ ค่ะ
แต่ยังเอามีดไปแทงอีกอะโอ้โหแล้วไม่ได้แทงแผลเดียวแทงแบบ
โอ้โหหลายแผลเลยนะฮะอย่างนี้มันเกินไปหรือเปล่าค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยคุณบุกรุกเข้าไปในบ้านเขาหรือเปล่า
จริงแล้วตัวเองก็ผิดตั้งแต่ต้นไปเปิดรั้วบ้านเขา

แล้วเข้าไปในบ้านคนอื่น อันนี้ก็ผิดกฎหมายแล้วนะคะ เราเราไม่กล้าเข้าใช่ไหม เอาเห็นหมามันน่ารักหมาใครเนี่ยหลุดออกมาเนี่ยมันวิ่งกลับเข้าบ้านเราจะกล้าเข้าบ้านเขาเหรอ ท่านผู้ชมครับ หลังจากได้ตัวเรียบร้อย ค่ะ
คำเบื้องต้นชี้จุดเรียบร้อย เมื่อวานนี้นะฮะ
วันนี้สพสุวรรณภูมิ นำนายอัครเดชมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตรงจุดเกิดเหตุตรงทุ่งนาห่างจากบ้านคุณตาหงประมาณหนึ่งร้อยเมตร
นี่ฮะ คือจุดตรงนี้เนี่ยยังเห็นรั้วบ้านของคุณตาเลยอะนะครับ
คุณตาหงอยู่ โอ้โหมันบีบหัวใจเหลือเกิน ค่ะ
คือตอนทำแผนอยู่ทำได้ไม่นานเนี่ย ญาติญาติคุณตาหงที่จัดงานศพอยู่ที่บ้านรู้ข่าวนะฮะ
ว่าตำรวจพาผู้ต้องหามาชี้จุดทำแผนอีกรอบนึง

วิ่งกรูมาหาเลยตำรวจต้องรีบเอาตัวขึ้นรถกลับโรงพักนะครับ
ขอโทษเพิ่นบ่ที่เฮาเฮ็ดไป

คือบ่ได้ตั้งใจ ครับ นี่เห็นไหมฮะ วิ่งมาจาก คนวิ่งกันออกมาดูอะ

นั่นแหละ รู้ว่าตำรวจเอาตัวมาอีกรอบนึง

ค่ะ วันนี้มาชี้จุดทำแผนอีกรอบนึง เพื่อนบ้านของคุณตาหงบอกว่า
เมื่อวานนี้เนี่ย นายอัครเดชผู้ต้องหา
ปั่นจักรยานมาจอดที่บ้านของ ตัวเธอนะ แล้วมาวิ่งไล่สุนัขของคุณตาหงอยู่นี่ท่าม
ที่หน้าบ้านเธอ แล้วก็เห็นว่า ได้ขี่จักรยานเนี่ย
ไปเล่นกับสุนัขแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านเขา
นะแล้วสุนัขเนี่ยมันวิ่งออกมานอกบ้านอีกรอบนึง ก็เห็นว่าคุณตาหงเนี่ยเดินตามมาด้วย
แล้วมีการโต้เถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง
เขาเข้าบ้านหนูก่อนแล้วเขาก็ไล่หมาลงมาไล่หมาลงมาแล้วเขาเขาหมาตัวนี้เข้าสวน
เข้าสวนเขาก็ใช่คนละตัวกับน้องเห็งใช่ค่ะแล้วสักพักเขาก็ออกมาออกจากสวนหนูแล้วก็ลงไปข้างล่างจอดรถจักรยานข้างล่าง
สักพักก็เดินขึ้นมาเข้าบ้านคุณตาหง แต่ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่าทะเลาะ ประมาณยี่สิบนาที ค่ะ
เขายังไงเขาปั่นจักรยานขึ้นมา
เขาปั่นจักรยานขึ้นมาประมาณสิบนาทีแล้วเขาก็ลงไปใหม่สักพักก็ปั่นจักรยานขึ้นมาแล้วหน้าเขามีแต่เลือด
ก็เลยคุยกับแม่ว่าเอ้าแม่ทำไมหน้าเขามีแต่เลือดหนูก็เลยได้ขี่จักรยานยนต์ตามไป
พอตามไปแล้วก็ไม่เห็นเขาหรอกค่ะแต่เห็นคนที่เห็นเหตุการณ์ก่อน
ก็เลยลงไปดูแกแต่ไม่รู้ว่าเป็นคุณตาหงหรอกค่ะตอนแรก
ไปเล่นกับหมาบ้านอื่นมาก่อนด้วยคือหมาบ้านคุณตาหงเนี่ยชื่อเจ้าเฮงนะฮะ
นี่เจ้าเห็งที่ในภาพในกล้องวงจรปิดอะ
ตัวนี้นี่แหละนะครับ ย่าของผู้ต้องหา ชื่อนางหนูเชิงหอมอายุแปดสิบสี่ปี
ย่าของนายอัครเดชบอกว่าตกใจมากนี่ฮะคุณย่าแปดสิบสี่ปีแล้ว
บอกโอ้โหนี่หลานชายนี่ไปฆ่าคนตายเหรอเนี่ย
ย่าบอกว่าที่ผ่านมาอัครเดชหลานชายไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
เป็นคนพูดเพราะนิสัยดีดูแลย่ามาตลอด
แต่ก็ยอมรับว่าหลานชายเคยเสพยาเสพติด ซึ่งย่าบอกย่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลิกหรือยัง
แต่เอาเป็นว่าสองสามวันที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยดูหลานชายเหม่อ
อาการแบบดูผิดปกติ ไม่รู้ว่าจะมีอาการทางจิตประสาทหรือว่าหลอนอะไรหรือเปล่า

อยู่นี่แม่ก็นอนหลับเสียบไปบ่ายๆนั่น
รถไปไปบ่หูหัน
แล้วนี่โอ้โหพกโม่งพกมีดขี่จักรยานไปตามหมู่บ้านนะฮะ

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับลูกสาวของคุณตาหงนะฮะ
ลูกสาวบอกว่าที่บ้านเนี่ย
ช่วงกลางวันจะมีพ่อกับแม่อยู่กันแค่สองคน
แล้วก็มีสุนัขตัวหนึ่งก็คือเจ้าเห็งนี่แหละ
คือปกติประตูหน้าบ้านนี้จะปิดตลอดนะนะ
โดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยคือไม่ให้พ่อให้แม่เนี่ยออกไปไหนเลย
ไม่รู้ ว่า เมื่อวานเนี่ย ตอนเย็นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวันที่ เกิด เหตุคือตอนนั้นคือทำงานอยู่

คุณตาอาจจะลืมปิดประตูหรือยังไร
เจ้าเห็งมันเลยวิ่งออกไปนอกบ้าน
สุดท้ายก็มีเรื่องสลดเกิดขึ้น
แกก็อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนค่ะ
เพราะช่วงโควิดก็ไม่ให้แกออกจากบ้านค่ะ
ส่วนมากชีวิตส่วนบ้านก็คืออยู่ในบ้าน
ค่ะ วันที่เกิดเหตุนี่ก็คือ คือคือแปลกจังว่าทำไมจะ

แล้วมีน้องไปแจ้งค่ะว่า แปลกใจไหมที่ทำไมถึงถึงขั้นทำร้ายแกถึงขนาดนี้ มาก ค่ะ เพราะว่าเพราะว่า
แกเป็นคนแบบจิตใจดีคือไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องคดี เราคิด
ทุกคนบอกตรงกันบอกสงสารคุณตาเหลือเกิน ใช่ค่ะ